ตอนเด็กๆอะมินไม่เคยคิดว่าตัวเองจะได้เป็นดาราเลย
แข็งมากออกไปถ้าจะเล่นแบบเนี้ยกลับบ้านไปเลยไป

หน้าชาไปถึงตะตุ่มเลยค่ะแบบ

ทำไม น้องอ้าย

สวัสดีครับน้องมีน สวัสดีค่ะ
ยินดีค่ะ เป็นแฟนคลับติดตามมาสักพักแล้วค่ะ
ถือว่าเป็นเด็กมีรสนิยมอีกหนึ่งคน เย้

วันนี้มีโอกาสได้เดินทางตามมีนมาทำงาน
ที่ภู ตาล ภู ตาลค่ะ

แล้ววันนี้เขาก็ยกทุกอย่างมาอยู่ที่ภูฏาน
ซึ่งถือว่าเป็นเมืองที่น่าค้นหา
เหมือนกับเพชรที่มีคุณค่า
เราต้องแบบเหมือนเข้ามาค้นหา
อย่างเขาเรียกว่าอะไรต้องต้องเขาเรียกว่าอะไร

ตอน เด็กๆมีภาพอยากจะเป็นนักแสดงไหม ค่ะ

ฝันแรกของมีนพีชญา

ตอนเด็กๆอะมินไม่เคยคิดว่าตัวเองจะได้เป็นดาราเลย
ไม่เคยมีอยู่ในแบบจินตนาการเลย

มินเคยแบบไปพูดหน้าฉันแล้วเป็นลมเข้าโรงพยาบาลเลยอะ

แล้วทำไม อะทำไมถึง เป็นลมช็อกเหรอหรือว่าตื่นเต้น?นะ แต่ คือแบบ
เขาเรียกว่าอาการอะไรนะที่หายใจเร็วอะ
แล้ว ออกซิเจนใน เลือดมัน มากเกินไปอะ อ๋อpanic เหรอ

ตอน เด็กๆครอบครัวเลี้ยงมีนแบบแบบไหนอะคะ ค่ะ
ตามใจไหมเป็นลูกคุณหนูร่ำรวยไหม คือ
ประหงมใน ไม่เหรอไม่เลย คือจริง ๆ ด้วยความที่เป็นลูกผู้หญิงเนี่ยคุณ พ่อคุณแม่ก็จะห่วง ครับ
ห่วงกว่าพี่ชายเยอะค่ะ คือมีพี่ชายพี่ชายก็จะไปไหนมาไหนเองได้ อืม
แต่ของมินตอนเด็กก็คือคุณแม่ก็จะให้เข้าบ้านก่อนพระอาทิตย์ตก
ยกเว้นคือตอนเด็กมินเป็นนักกีฬาไงคือพอเล่นกีฬาเสร็จแม่ก็จะมารับแล้ว
จอดรถ มาพร้อมกับกล่องข้าว อ่าที่คุณแม่เตรียมไว้ อ่า อ่าอ่า

แล้วมินเป็นเด็กที่แบบคือถ้าซ้อมกีฬาหนักมากอะ
คือกลับบ้านแล้วจะนอนเลยแล้วเป็นนิสัยที่แบบไม่ชอบกินข้าว

ใช่ คือตอนเด็กๆมินมีนิสัยหนึ่งที่แย่มากๆ
เด็กๆห้ามเลียนแบบ คือไม่ กินข้าว เป็นเด็กขี้เกียจ อ่า
แล้วมีครั้งหนึ่งเคยแบบแรงมากเคยพูดกับแม่ว่าแบบ
ทำไมต้องกินข้าว พูดอย่างเงี้ยเลย
พูดแบบ ทำไมต้องกินข้าวคือ เข้าใจ

ก็ก็คือแบบเราชอบเล่นเกมอะเพราะเรารู้สึกว่ามันสนุก

เล่นจนแบบแบบความดันต่ำอะไปโรงพยาบาลอะ

เล่นจนความดันต่ำ สมน้ำหน้าค่ะ สมน้ำหน้าใช่ไหมคะแล้วเข้าวงการมาได้ไง
ขนาดนี้เลยอะไรอย่าง เงี้ยเออเราก็เลยมีความเขาเรียกว่าอะไรอะอยากที่จะเติบโตเออ ในเรื่องของการมีอาชีพอืมเออเอออืม
ซึ่งตอนนั้นแค่อายุ สิบเจ็ด เองอะค่ะ อืมอายุ สิบเจ็ด คือแบบ งงมาก อ่า งงงมาก
คือแบบว่าอยากได้แบบอยากอยากทำงาน ก็เลยเริ่มเหมือนมี casting อ่า อ่า
Casting เราก็ไป cast หมดเลยนะ ไม่มีใครเอาเลยค่ะตอนนั้น
ไป cast ทั้งหมดกี่งานนะคะ ไป cast เอ่อจริง ๆ ตอนนั้นไม่ได้ cast เยอะค่ะ
ก็คือไป cast ไม่กี่งาน คุณพ่อคุณแม่ก็บอกว่ามานี่มานี่เออ อืม

Casting ไม่ไม่ไม่ได้มากๆเนี่ยค่ะหลายๆหนเนี่ยท้อมั่งไหม
ย้ำอีกทีหนึ่ง ท้อแต่ที่เจ็บที่สุดอะคือช่องเจ็ดตอนนั้นอะจำได้ว่ามันมีเวลาหนึ่งชั่วโมง
ครับ แล้วเรามีเด็กไป cast ห้าคน ก็คือที่ หนึ่ง รองอันดับ หนึ่ง รองอันดับ สอง อีก สาม คนใช่ไหมคะ
แล้วมินก็แบบได้ cast คนสุดท้ายเออแล้วมันเหลือเวลา ห้า นาที อ่า
ลายเป็นคนสุดท้ายแล้วเขาก็บอกว่า อืมจะหมดเวลาแล้วนะ จะหมดเวลาแล้ว
คนสุดท้ายอะเอาเร็วๆเลยนะแล้วแบบคนที่ไม่มีพื้นฐานการแสดง อ่า
คนที่แบบคือไม่ได้คือมันตื่นเต้นอยู่แล้วอะครั้งแรกอะแล้วไปถึงแบบ
เร็วๆนะแล้วจำได้เลย dialogue ที่ต้องพูดคือเอะอะโวยวายอะไรกัน
คนจะหลับจะนอน เนี่ยทุกวันเนี้ย แต่วันแรกอะเราก็เข้าใจอะ
มองกลับไปการแสดงเราคงเป็นประมาณว่าแบบเอะอะโวยวายอะไรกัน
คนจะหลับจะนอนเออแล้วพอบอก take เออแล้วพอแบบ take สอง ตาแข็งๆ ตาแข็ง ๆอ่า
มินใส่อารมณ์หน่อย มินต้องใส่อารมณ์อะไรอย่างเงี้ย เออ อ่า
วายวายรายการคนจะหลับจะนอน แข็งมากออกไป แข็งแข็งมาก
ถ้าจะเล่นแบบเนี้ยกลับบ้านไปเลยไป โหแบบ หน้า ชา ไปถึงตะตุ่มเลยค่ะ โอ้โฮ อืม
แบบ แค้น แค้นมาก คือแบบ เกิดมาไม่เคยโดนใครว่าขนาดนี้ เออ
พ่อแม่ยังไม่เคยว่าขนาดนี้เลยอะแต่ครั้งนั้นอะทำให้มีวันนี้
พอมินมีโอกาสอะ มินเลยกลับมาที่ช่องเจ็ด อืมบอกว่ามินจะเข้าช่องเจ็ดให้ได้ อืม
ครับ อา ค่ะเป็น เหตุผลที่ว่ามินก็กลับมาที่ช่องเจ็ดจริงๆ
ติดต่อมาเล่นปลาบู่ทองตอนนั้นเป็นไงบ้าง ละครเช้า ก็ ได้หมดเลยอะไรที่แบบ
ได้ตังค์ ตามคอนเซปต์เธอ โอ้ ได้ตังค์ ตามคอนเซปต์ ค่ะใช่
อยาก แบบสร้างตัวเองได้ดูแลตัวเองได้ อา อาเมื่อมองย้อนกลับไปผลงานชิ้นแรกเรา
ณวันที่มีประสบการณ์เยอะๆเนี่ยค่ะสิบ ยี่สิบเรื่องแล้วเนี่ยค่ะ ค่ะ
มองเป็นไงบ้างผลงานชิ้นแรกของเรา ตลกแล้วมีวันหนึ่งเมื่อประมาณไม่กี่เดือนอะ
เพื่อนเพิ่งส่งคลิปละครเรื่องแรกมาคือละครเรื่องแรกเล่นเป็นฝาแฝดเออก็
คือแบบตัวหนึ่งก็ ดี แสนดีใช่ ตัวหนึ่งก็ดีแสนดี อีกตัวหนึ่งก็แบบร้ายมากอะไรเงี้ยเอ้ย อ้ายเหรอ
ไอตัวดีไม่เท่าไหร่มันก็เล่นเป็นคนปกติที่เราเป็นกันอะ ก็คือ พูดก็พูดปกติไม่ได้ตะโกนอะไรอย่างเงี้ย อืม อืมอืมอืม
แต่ตัวร้ายอะความละครอะความละครมันต้องแบบพูดเสียงดังอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขายังกับกุ้งอะคือพูดไปแล้วก็ตัวเป็นอย่างเงี้ย ทำไม น้องอ้าย เธอจะทำไมอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็แบบ
แล้วคือดูแล้วแบบ เข้าใจเวลาคนดูอะไรเราไม่อยากดูปะแล้วดูแล้วเป็นอย่างเงี้ยแล้วดูมือถือแล้วต้องอย่างเงี้ย
ทำไม แกนี่มันโง่จริงๆเลย พ่อพรหมอะเขาชอบฉัน เขาเลยให้ปิ่นปักผมนี้มา

คือจริงๆต้องบอกว่าเป็นโอกาสที่ดีที่แบบผู้ใหญ่ให้ คุณแด

ค่ะคุณแดงเป็นผู้ที่ให้โอกาสมิน จนทุกวันนี้ก็ยังแบบรักท่านมาก ครับอืม

วันแรกที่ท่านเรียกมินไปเซ็นสัญญา
หลังจากที่แบบเล่นละครปลาบูทองอะค่ะ
หลังจากนั้นท่านก็อัดละครอะห้าเรื่องใน ปีเดียวอะค่ะ อืม
คือตอนนั้นจำได้ว่าแบบอาทิตย์หนึ่งถ่ายหลายเรื่องมาก อืม อืม

เราก็เลยมีพัฒนาการที่ดีขึ้นนะ อืมอื

แต่ว่าจริง ๆ เรื่องที่มินชอบที่สุดอะคือปิ่นอนงค์

ขนาดอ่านบทเองยังตื่นเต้นตลอดเวลา

สุดท้ายมันออกมาเป็นละครที่พวกเรารักกันมาก ค่ะ อ่า
ตอนนั้นก็มีพี่เวียร์ ศุกลวัฒน์อะไรอย่างเงี้ ยที่เล่น อ่า
แล้วก็เอ่อมีผู้กำกับก็คือพี่ออส

มีเรื่องไหนที่อยากจะกลับไปแก้ไขไหม?
เล่นแล้วเห็นกลับไปย้อนดูเป็นบาดแผล

ไม่เคยมีวันไหนที่อยากกลับไปแก้ไขอดีตเลยนะคะ
เพราะมินมองว่าทุกๆครั้งที่เกิดข้อผิดพลาดอะ

หนูชอบเก่งนะพี่ไหวเหรอ
หนูชอบเก่งนะพี่ไหวเหรอ?
มินว่ามันเป็นเรื่องของของผู้หญิงเออ
อะเออ ผู้หญิงทุกคนก็คือแบบ เออ

แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้น
สุดท้ายอันนี้คือบอกบอกเผื่อแบบมีเด็กๆฟังอยู่อะไรอย่างเงี้ย

ส่วนใหญ่ เอ่อรสนิยมในการช้อปปิ้ง

ทุกอย่างที่ดูดีแล้วก็เหมาะกับเรา

เพราะว่าจะมีของดีที่ราคาดีด้วย
เวลาเราทำตัวดีๆ ตั้งใจทำงานมีคนวิพากษ์วิจารณ์อย่างเงี้ยแบบ
มินมองว่าประชาชนก็คือครูค่ะ

เรามองว่าเป็นความรักของทุกคนที่มอบให้กับเรา
คือคือเราเราใช้เราใช้คำพูดเขาอะมาขัดเกลาตัวเอง
ให้เป็นมุมที่ดีที่สุด ในแบบของเราเองค่ะ ครับ อ่า

เขาติเพราะเขารักเรา ใช่ใช่ค่ะมินมินคิดแค่นี้เลยเขา
ถ้าคนไม่รักไม่พูดนะคะ ถ้าคนไม่สนใจไม่พูดนะคะ ไม่ใช่ใช่ ใช่
ถ้าเป็นดาราที่คนไม่ติ ไม่ไม่ใช่คนของประชาชนนะคะ
ข่าวอีกหนึ่งข่าวที่ที่ค่อนข้างจะ ผ่านไปแล้วล่ะ
แต่อยากอยากให้ ฟังจากปากมีนจริงเรื่องเกี่ยวกับพรมแดงอืม

ไม่ค่ะ มีทางหนังจ่ายให้ค่ะ
อ่าทางประเทศจีนอะอธิบายหน่อยใช่ใช่ค่ะ
ทำไมมีคนวิพากษ์วิจารณ์ว่ามีมีนจ่ายตังค์เอง

มีคนไป search จุดูแล้วว่าหนังเนี้ยก็ยังไม่ได้สร้างอะไรเลย
ยังไม่ได้ก่อร่างสร้างมาจริงๆแล้วมันเป็นไง อืมจ
จริงๆมินมองว่าเวลาไปอยู่ตรงนั้นอะ

ซึ่งก็ต้องขอบคุณทุกคนเนาะทั้งกำลังใจหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ส่วนเอ่อเรื่องของงานก็ ครับ
สุดท้ายองค์รวมแล้วมันก็คือออกมาเป็นบวก
มีเสียงกำลังใจจากจากเสียงเล็ก ๆ เหล่านี้ไหม?

เคยได้ยินคุณพ่อคุณแม่พูดคำหนึ่ง
แล้ว มินก็จำจนทุกวันนี้เลยว่าครับ
หนึ่งคำชมมักจะไม่ค่อยมีความหมายสำหรับเรา
แต่เรามักจะเลือกฟังคนติเราอะแค่หนึ่งคำอะ

เพราะฉะนั้นน่ะลองสไลด์ดูดิคะ
คำชมอะสมมติ เก้าสิบเก้า คำติหนึ่งคำ อา ๆ ค่ะ
แต่เรามักจะไปเลือกมองคำนั้น

แล้วเรามีปากกาหยดลงไปในกระดาษสีขาวหนึ่งอัน
เรามักที่จะเลือกมองจุดดำๆตรงนั้น
แทนที่จะมองสีขาวของทั้งกระดาษอะ

แปลกมากแล้วเราก็เป็นอย่างนั้นใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ

ซึ่งทำไมเราถึงไม่มองสีขาวของทั้งอันอะซึ่ง
ซึ่งถามกลับไปที่ครอบครัวของทุกคน

มีหนึ่งคนที่รักเราอย่างต่ำ

ที่แบบเขาสัมผัสได้ว่าเขารักเราอะ

แต่เรามักจะมองไม่เห็นต่างหาก ค่ะ

แล้วก็แบบเราสนุกกับมันอะ

มินว่ามันเป็นวิถีที่ทำให้เราเข้าใจ เข้าใจอะไรมากขึ้น

เพราะฉะนั้น ทุกคนคือครูของมิน
มินถูกเลี้ยงมาโดยคนไทยทั้งประเทศค่ะ
ไม่ว่าคุณจะติหรือชมหรือวิจารณ์ใดๆก็ตาม

แล้วที่จะก้าวไปในระดับที่เติบโตมากขึ้น
แล้วทุกครั้งที่มินพูดว่ามินเป็นคนไทยมินภูมิใจมาก